ฉันก็เลยจะพาไปดูการขายแบบไทยสไตล์
เป็นเทคนิคการขายที่แต่ละร้านเขาก็มีไอเดีย
ไม่เหมือนใครแต่ว่าจะเก๋ไก่แล้วกวนประสาทขนาดไหนเนี่ย

หมูกระทะ ไม่เคยทำร้ายใคร
ใช่อย่างมากก็แค่หัวเหม็น
หัวเหม็นค่ะคุณ ถูกไหมถูกไหม

มีประสบการณ์ตรงเลยดิฉันอยากกินหมูกระทะมาก
แต่ไม่ยอมมีใครไปกินกับดิฉันเนื่องจากว่าทุกคนกลัวว่าหัวจะเหม็น

ฉันแก้ปัญหาเดินเข้าไปร้านสะดวกซื้อ

มันอับเหงื่อออก

ถ้ารู้อย่างนี้จะใส่ครีมบำรุงผมไปด้วย
ไหนก็จะหมักผมแล้ว ผมว่านะเอาเอา

ใช้ไอ้คุมที่อาบน้ำนี่แหละหมวกอาบน้ำ

แค่นั้นเองไม่มีอะไร

วันบางทีก็แหมมันก็เหนื่อยนะในการสระผม

ทำให้หัวเหม็นเท่านั้นเองจิ๊บนะคะ
นี่ผ่านไปร้านแรกไปดูร้านที่สองกันหน่อย
ร้านที่สองเนี่ยน่าจะมีความฝังใจกับเรื่องราวในอดีตอะไรบางอย่าง
อะไรเนี่ยเขาขายแมลงตัวนี้
แมลงมีชื่อว่าแมลงชายชั่ว
เดี๋ยวนะ ขายตัวละสิบบาทเท่านั้นเอง

แมลงชายชั่วมันเป็นยังไงเป็นตัวผู้ด้วย

ตัวผู้เนี่ยมันจะมีกลิ่นเอาไปตำน้ำพริกได้

คือไอ้เจ้าแมลงพันนี้ที่เขาเอามาเปรียบเทียบกับผู้ชาย
อะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องของพฤติกรรม

แต่อันนี้เป็นเทคนิคการขายเอาจริงมันก็เป็นอะไรขำนั่นแหละ
ไม่มีอะไรมากเขาก็อยากจะตั้งชื่อให้มันเก๋หน่อย
คนเดินผ่านไปผ่านมาเดินผ่านอ้อสะดุดตาก็จะได้หัวเราะมีรอย
ชายชั่วตัวละสิบห้าบาทใครจะซื้อล่ะทีนี้

ตกใจแต่ว่าจริงก็ไม่มีอะไร
เป็นแบบกลยุทธ์แต่ก็อย่างว่าแหละน้องใบตอง
บางทีผู้ชายดีก็มีแต่ในนิยาย
ผู้ชายอย่างฉันมันต้องเจ็บใจไปทุกรา
พอแล้วมั้ง เดี๋ยวเขามาเก็บค่าลิขสิทธิ์
เอาเหรอมีอีกไหมมีอีกร้านที่สามไปต่อกันเลยค่ะอันนี้
ฉันก็อยากจะบอกว่าร้านนี้วันนี้ปิด
เพราะว่าร้านมันไม่เปิด

ถูกต้อง ใช่แค่นั้นเอง อ๋อเพราะร้านไม่เปิดก็เลยปิด
คือการที่ขึ้นป้ายแบบนี้ไว้ผมคิดว่านะ
เจ้าของร้านก็คงโดนถามบ่อยเอ้าทำไมปิดล่ะวันนี้

อ๋ออย่างนี้ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องถามว่า
วันนี้ทำไมร้านปิด ก็ไม่เปิด แค่นั้นเอง เป็นคนย้ำคิดย้ำทำ ค่ะ
เข้าใจเนอะลูกค้าเนอะถ้าเห็นป้ายก็ไม่ต้องถามเขาว่าทำไมปิด
เพราะเขาบอกไม่เปิดก็คือไม่เปิด
จบไปร้านที่สามไปร้านสุดท้ายเลยคุณค่ะ
มาขนาดนี้ดิฉันว่าขายดีมากขายดีจะไม่มีเวลาแกะออกเลย
เดี๋ยวต้องสังเกตนะคุณผู้ชมดูมันคือคือถุงอะไรคะเนี่ยใน
ผัดกะเพราที่มีถั่วฝักยาวอยู่แล้วก็มีหนังยางมัดถั่วฝักยาวอยู่ด้วย
น่าจะซื้อจากตลาดมาเป็นกรรมแล้วก็สับหั่นแล้วก็ลงกระทะไปเลย
โอ้แต่ละดิฉันจะได้กินยางด้วยเหรอคะ ใช่คุณมีประโยชน์นะ

ไม่ได้นะอันนี้ไม่ดีนะเอาจริง
ก็คงจะประมาณว่าเอาพี่ขอแบบถั่วฝักยาวเยอะ
อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ต้องดูแลรักษาความสะอาดกันด้วย
ร้านที่ขายของก็ฝากเอาไว้ด้วย

พอเจอแบบนี้ก็ไปโพสต์ลงในโซเชียล

แต่ว่าบางเรื่องที่โพสต์ลงไปแล้ว
มันส่งผลกระทบส่งผลเสียมันก็มีเยอะมาก

ร้านขายอาหารต่างก็ต้องใส่ใจเรื่องของความสะอาดด้วย
เอาเป็นว่าเราคนบริโภคก่อนที่จะทานอะไรลงไปเนี่ย

ชำนิดพิจารณามันให้ดี

แล้วก็ต้องอาศัยพ่อค้าแม่ค้าเขาช่วยเราด้วยแหละ

ความแบบกวนของร้านของโซเชียล
เขารวบรวมความน่ารักการขาย
กลยุทธ์แต่ละร้านมาไว้ด้วยกันแบบนี้นะจ๊ะ